ไปกราบไหว้เทพเจ้าเฮ่งเจียกันดีกว่าครับ
อ้าวที่นี่คุณผู้ชมดูเอาละกัน
ที่วัดถ้ำเขาชะอางตำบลน้องไผ่อำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญนะจ๊ะ

มีลิงไม่พอมีเทพลิงด้วยนี่ไง

ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรอากงเทพเจ้าเฮ่งเจีย
แต่จริงท่านมีหลายชื่อนะสำหรับเฮ่งเจียเนี่ยบางที่

เขาเรียกกันในหลายสิ่งหลายอย่าง
เรียกว่าอะไรกันบ้างนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
นี่เขาเรียกว่าไตเสียฮุกโจ้

หรือบางคนเรียกว่าฉีเทียนต้าเซิ่ง

คุณผู้ชมใครที่มากราบไหว้ที่นี่เขาบอกว่า

แบบอารมณ์คล้ายกับไอ้ไข่เลยนะ

ก็สำหรับการมาขอเนี่ยจุดทูบไหว้อากงเก้าดอก

อารมณ์ประมาณนั้นหลังจากที่จุดทูปกราบไห้เสร็จแล้ว
ก็ให้ยืนแล้วใช้หน้าผากนะ
ใช้หน้าผากไปสัมผัสที่บริเวณปลายกระบอง
หรือถ้าไปไม่ถึงเอาแค่ฝ่ามือ

จริงจะเอาหน้าผากไปสัมผัสที่ปลายกระบงมันก็ยาก

บางทีมันสูงไปเอามือไปสัมผัสอย่างนี้

แล้วก็เป็นการอธิษฐานขอพรนะครับ
พอเสร็จสิ้นพิธีในเรื่องการขอพรแล้ว
ไปขอโชคลาภกันต่อดิ
ที่นี่ก็มีเหมือนกันไหนก็อยู่ในเมืองไทยเนาะ
ไปล้วงฮะไปล้วงลูกปิงปองในหาย
จะสองลูกสามลูกก็ว่าไป

ใช่นักท่องเที่ยวจากประเทศจีนมา
ตีกันป้องปังป้องปังเลย
เสียฮุกโจ้งงที่นี่เฮ่งเจียตีปิงปองด้วย

ถึงบอกไงว่าแต่ละประเทศแต่ละชาติ

แต่ทั้งหมดทั้งมวลเขาเชื่อในเรื่องของบุญบารมีที่ถ้ามากราบไหว้ที่นี่
จะทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง
ที่สำคัญเทพเฮ่งเจียจะช่วยเรื่องการแข่งขัน
สำหรับใครหลายคนที่ต้องการการเอาชนะอุปสรรคอะไรต่าง

จริงเทพเฮ่งเจียวไม่เคยแพ้ใครนะ